ภาคเหนืออาจจะเที่ยวได้มีฝนตกในบางวัน
แต่ว่าภาคตะวันออกโดยเฉพาะที่เกาะช้างนะคะ

ทำให้ชาวประมงพื้นบ้านพลิกวิกฤตเป็นโอกาสช่วงนี้นะคะ
ไปจับกุ้งแชบ๊วยค่ะ
ชาวประมงพื้นบ้านคลองสนเกาะช้างจังหวัดตราดนะคะพลิกวิกฤตเป็นโอกาสช่วงมรสุมแบบนี้ที่มีคลื่นลมแรง
นำเรือหางยาวออกจับกุ้งแชบ๊วยแล้วก็กุ้งขาวบริเวณปากอ่าวคลองสนด้วยการนำอวนไปดักไว้ตั้งแต่ช่วงกลางคืนเลยนะ
แล้วก็ช่วงเช้าด้วย ก็ไปดึงอวนขึ้นมา มีกุ้งแชบ๊วยและกุ้งขาวติดอวนขึ้นมาเป็นจำนวนมาก เห็นแล้วอยากย่างเกลือเลยนะคะ

ใช่ค่ะ ชาวประมงสามารถจับกุ้งได้ประมาณ สามสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลกรัม ทำให้มีรายได้เฉลี่ยนะคะ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาทต่อวันค่ะ ครับ
นายวรวัฒน์สนนิวาสสรดีค่ะเป็นชาวประมงพื้นบ้านเขาบอกว่าประมาณปลายเดือนสิงหาคมถึงพฤศจิกายนของทุกๆปีเลย
จะมีกุ้งทะเล เช่นกุ้งขาวแล้วก็กุ้งแชบ๊วยนี่แหละว่ายมากับกระแสคลื่น ซึ่งจะอยู่ที่บริเวณอ่าวคลองสน และย่านหาดทรายขาวของเกาะช้างเป็นจำนวนมาก
ปีนี้ค่ะ ฝูงกุ้งมาเร็วกว่าทุกๆปีเลยนะคะ ตั้งแต่เริ่มเข้าสู่ช่วงมรสุมเป็นต้นมาช่วงที่มีคลื่นลมแรงและน้ำในทะเลก็ขุ่นด้วย
ก็เลยไปพบฝูงกุ้งมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งจะมีพ่อค้าแม่ค้าจากโรงแรมต่างๆ แล้วก็ที่พักค่ะมารับซื้อถึงบ้านเลยนะ กิโลกรัมละ สองร้อยห้าสิบ ถึง สามร้อย บาทค่ะ โอ้โห
พูดแล้วอยากกินเลยนะ กุ้งอบเกลือเนี่ยนะ กุ้งแชบ๊วยเนี่ยอร่อยนะฮะ ใช่คือน้ำลาย ใช่